ว่ากระแสละครดีเกินคาดนะสำหรับละครเรื่องใหม่ล่าสุดของพี่แอนทองประสมที่ได้หมากมิวมาประกบคู่กันนะคะเขาบอกว่าโอ้โหคนดูย้อนหลังเนี่ยถึงห้าล้านวิวกันเลยทีเดียวนะสำหรับเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะคะนี่อยากให้แฟนๆได้ดูหมากวิวเวอร์ชั่นภาคเสียงภาษาจีนอารมณ์คล้ายๆเราดูซีรีส์เอเชีย
ใช่หมากกับมิวน่ารักมาก ใช่ค่ะ 我也没结过婚。赵马。然后，如果这次结婚能够保你平安。

快，另一个指头。 อ่าเป็นยังไงคุณ เออ แสงเส ดูอินเตอร์นะ ดู ไม่เหมือนไม่เหมือนละครไทยเลยดูแบบอินเตอร์จริง น่ารักไปอีกแบบนะคะ เห็นแบบ
นี้พี่แอนทองประสมเลยอดชื่นใจไม่ได้อัดคลิปฝาก

และอยากให้ละครเรื่องนี้เป็นเพื่อนคุณผู้ชมช่วงหยุดอยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อชาติแบบนี้จ้า ขอบคุณน้องแจ็ค น่ารักดีหมากมิวแล้วก็ดูง่ายไม่เครียดดีเหมาะกับช่วงที่ต้องเก็บตัวหรือหรือเอาตัวเองอยู่ที่บ้านดีใจค่ะส่วนติก็มีค่ะก็จะมีติเป็นบางข้ออะไรเงี้ยซึ่งแอนก็จะเก็บไว้ปรับปรุงอะค่ะ ค่ะก็ติดตามกันได้นะคะละครสนุกๆดูแล้วคลาย